เรื่องราวความช้ำใจของผู้ชายคนหนึ่งครับเพิ่งแต่งงานกับผู้หญิงได้สามวันนะฮะ
ผู้หญิงเห็นว่าท้องด้วยนะ แต่งได้ สาม วันจู่ๆฝ่ายหญิง บอกเลิกฟ้าผ่าเลยฮะตั้ง
ตั้งตัวไม่ทันตกใจมาก ตบแต่งแล้วด้วยสินสอดทองมั่นก็มีแล้วด้วยนะครับ
เอาเอกสารจากโรงพยาบาลซึ่งเป็นใบความเห็นของคุณหมอที่บอกว่าผลการตรวจปัสสาวะเนี่ย
แล้วก็มีภาพที่ผู้หญิงเนี่ยไปกินข้าวกับคนอื่นแล้วโพสต์ใน
ไม่ใช่ตัวของนายฟิกด้วย เหล่านี้ครับ เอามาให้ทีมข่าวดู นี่
และระบายความช้ำใจบอกว่าเขาคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งสมมุติ
ว่าชื่อนิ้มอายุ คบมาได้สักหกเดือน และก็ตัดสินใจตบแต่งครับ
แต่งกันได้สามวันจู่ฝ่ายหญิงขอเลิกเขาไม่ได้จดทะเบียนกันนะ
ครับ แล้วผู้หญิงก็ไปกับผู้ชายคนอื่นเลย เลยอยากจะมาลงบันทึก
ประจำวันที่สภ.ท่าม่วงครับที่กาญจนบุรีบอกว่าจากนี้ไปผมกับ
นิ้มไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีกแล้ว ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่ม
คบหาดูใจกับนิ้มเนี่ยนิ้มเนี่ยเป็นแม่ค้า มีปัญหาเรื่องการเงิน
ทีถ้านิ้มไปสร้างหนี้ก่อหนี้ก่อสินกับใครอะไรยังไงเขาไม่
เกี่ยวข้อง ในฟิกบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจแต่งงานกับ
นิ้มนั้นเพราะว่านิ้มมาบอกว่าฉันท้อง พาไปโรงพยาบาลตรวจแล้ว
พบว่าเออท้องจริงๆฮะก็เลยโอเคตบแต่งกันให้เป็นพิธีก็แล้วกัน จัด
งานที่บ้านฝ่ายหญิงครับฝ่ายหญิงก็รู้ทุกเรื่องนะครับ โดยเรียก
เงินสินสอดหกหมื่นทองสองบาทด้วยระยะเวลาการจัดงานที่มัน
กระชั้นชิดเนี่ยเงินที่หามาได้มีแค่สี่หมื่นวันแต่งงานก็
มีญาติและเพื่อนสองฝ่ายมาร่วมงานผ่านไปสามวันครับ
กลายเป็นว่าชีวิตเหมือนหนังหักมุมฝ่ายหญิงมาบอกเลิก
แบบดื้อเลยทั้งที่เธอเพิ่งมาบอกก่อนหน้าไม่กี่วันว่าท้อง
ลูกของเขาลองฟังฮะ
ได้ใบรับรองแพทย์มาว่าท้องครับ ดีใจครับ รู้สึกว่า เราต้อง
รับผิดชอบครับเขาเรียกสินสอดมาหกหมื่น ท้องสองบาทครับ
แต่ด้วยระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดครับ คือทางบ้านหาเงินไม่
ทันครับ ก็เลยต่อรองเหลือสี่หมื่นครับ แต่งเสร็จแล้วผมก็
ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า เขา ให้เหตุผลว่าเขาต้องอยู่
ดูแลพ่อครับเสียใจครับ จิตตกครับเพราะเขาก็ขอเลิกด้วย
ครับ ผมก็ สุขภาพจิตก็เสียเลยครับ ถูกหลอกว่า ท้องเพื่อที่
จะ มาแต่งงานกันเพื่อที่จะได้เงิน จากการแต่งงานเสร็จแล้ว
เขาก็ให้เหตุผลว่าไม่ท้องแล้วก็ขอเลิกกับผมครับ
สงสัยไม่ได้ว่าที่ต้องการมาแต่งงานนี่คือต้องการเงินสิน
สอดทองมั่นหรือเปล่าหรือยังไง ที่ออกมาพูดเนี่ย ไม่ได้
ต้องการอ้อนวอน ให้คุณกลับมานะในฟิกบอกนะฮะ ที่ลงบันทึก
ประจำวันก็ต้องการบอกแค่เพียงว่าป้องกันตัวเองจะได้ไม่
ต้องไปรับผิดชอบหนี้สินที่ฝ่ายหญิงจะเป็นคนก่อในอนาคต
และอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ อันนี้เป็นข้อมูลฟังความ
จากฝ่ายชาย เดี๋ยวรอฟังความจากฝ่ายหญิงด้วยครับถ้าหาก
ออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุมันคืออะไร
ทำไมจู่ๆเลิกกันฟ้าผ่าแบบนี้ หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะ